พิธีกรคนเก่งเกิดเรื่องค่ะแล้ว
ป้องนวัดกับน้องจ๊ะนงพนี

เต้นกันเกินเบอร์จนทีมงานงงเลยคุณผู้ชม
จะเป็นยังไงไปชมกันในช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
มีแห่งชาติป้องนวัดต้นตำรับความหล่อแบบชายไทย
เห็นนิ่งๆก็ซิ่งเป็นนะจ๊ะ
ได้จ๊ะนงพนีน้องรักมาชวนเทรนด์การแดนซ์

ยังต้องยอมความเป๊ะเลยอะ ฟังกูนะไม่มีเรเศร้าเขาไม่มีแดด
มึงจะเป็นจะตายพอโดนผัวทิ้งไม่ใช่เรื่องแปลกปากบอกมึงอยู่ไม่ไหวความทนมึงเจ็บความทนมึงแสบไม่มีผัวยังหายใจได้มึงยังไม่ตายมึงไม่

ทำพระเอกเสียทรงก็จ๊ะนงพนีนี่แหละค่ะ
เห็นแก่งานแก่การเขาบ้างเถอะนะ
เป็นถึงพระเอกมาสเข้มเต้นอย่างกระเซิงหน้าห้าน

ไม่ธรรมดามาแบบพิเศษ
ก็ใส่แอลไปเลยสิคะ

ติดตามได้ในรายการเศรษฐีป้ายแดงเจ๊งแวง เจาะแจ๊ริมจอ ก็เพลงมันมันไง
แดดเพลงคุณจ๊ะเออทนไม่ไหวหรอก